ทีนี้เรามาดูเรื่องของงานลอยกระทงที่ผ่านไปเมื่อวานนี้

มีประชาชนไปร่วมงานกันทุกจุดเนี่ยเนืองแน่นเลยทีเดียว
ซึ่งทางกรุงเทพมหานครก็เลยเปิดเผยถึง
ผลของการไปจัดเก็บกระทงในเทศกาลลอยกระทงเมื่อคืนที่ผ่านมา
เพราะว่ามีกระทงถึงกว่าแปดแสนใบ
ค่ะก็เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ใบ
ปีนี้ประชาชนและผู้ค้าให้ความสำคัญกับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม
เพราะว่าร้อยละเก้าสิบเป็นกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติที่ย่อยสลายได้ง่ายค่ะ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ก็เปิดเผยถึงผลการทำงานร่วมกับสำนักสิ่งแวดล้อม
สำนักการระบายน้ำและสำนักงานเขต
ในการจัดเก็บกระทงที่ประชาชนนำมาลอย
เพื่อขอขมาพระแม่คงคาในเทศกาลลอยกระทงเมื่อคืนที่ผ่านมา
ปีนี้ค่ะกรุงเทพมหานครมีการจัดงานลอยกระทงหลายพื้นที่

แล้วก็ยังมีการเปิดสวนสาธารณะของกรุงเทพกว่า สามสิบ แห่งด้วยค่ะ
จากการระดมเจ้าหน้าที่ช่วยนับแล้วก็คัดแยกกระทงเสร็จสิ้นในเวลา
นาฬิกาของวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
รวมแล้วเนี่ยนะคะจัดเก็บกระทงได้ทั้งสิ้น แปดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ใบ
กระทงส่วนใหญ่ก็ทำจากวัสดุธรรมชาติแล้วก็วัสดุที่ย่อยสลายได้
จำนวน เจ็ดแสนหกหมื่นสิบเก้า ใบ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดหก
ส่วนกระทงที่ทำจากโฟมก็ยังมีอยู่นะคะจำนวน ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ใบ แต่คิดเป็นร้อยละ หกจุดสี่ เท่านั้นค่ะ
สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จัดเก็บกระทงได้เพิ่มขึ้นกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะ
จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นสิบ ใบ คิดเป็นร้อยละยี่สิบสองจุดเจ็ด
ส่วนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยจะมีกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ คิดเป็นร้อยละ
ก็พบนะคะว่าพื้นที่เขตที่มีปริมาณกระทงมากที่สุด
คือเขตลัดกระบังเขตคลองเตยแล้วก็เขตบางเขนตามลำดับ
ส่วนเขตที่มีปริมาณกระทงน้อยที่สุดคือเขตป้อมปราบศัตรูภาย
ซึ่งจากข้อมูลดังกล่าวแม้ว่าปีนี้จำนวนกระทงที่จัดเก็บได้
จะเพิ่มขึ้นกว่าปีที่แล้วกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ใบ
แต่ว่าร้อยละของกระทงที่ประดิษฐ์จากวัสดุธรรมชาติก็ไม่ได้ลดลง
ก็แสดงให้เห็นนะคะว่าประชาชนและผู้ค้ายังคงให้ความสำคัญ
กับเรื่องของการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ
สำหรับกระทงที่จัดเก็บได้นั้นทางกรุงเทพมหานคร
ก็ดำเนินการคัดแยกตั้งแต่ต้นทาง นับจำนวนเพื่อเก็บสถิติ แล้วก็นำกระทงจากวัสดุธรรมชาติและย่อยสลายง่าย ส่งไปที่โรง
ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ที่โรงงานขยะหนองแขม ส่วนกระทงจากโฟมและวัสดุที่ย่อยสลายยากก็จะถูกนำไปทำลาย ด้วยการฝังกลบเพื่อรอการย่อยสลายต่อไปค่ะ